กลับเข้าสู่รายการนะครับในช่วงที่สองเนี่ยเราก็มีเรื่องราวดี
ว่าเราจะเดินทางมาดูการฝึกซ้อมของพวกเขากันในการรายงานตัววันแรก
ดังนั้นเนี่ยสิบเก้าคนที่เดินทางมา

อาจจะละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้างสำหรับบางคนเนื่องจากว่าเวลาจำกัด
แต่ว่าคนที่เราโฟกัสไปแน่นอนผู้ติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรก
ที่ห่างหายจากทีมชาติไปเป็นเวลานานเราจะได้คุยกับเขา
เพราะว่าความภาคภูมิใจของเขาในการกลับมารับใช้ทีมชาติ
มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะครับที่แฟนฟุตซอลไทยจะได้เห็นฝีเท้าของหลายคนที่เชียร์ในลีก
เราคงจะได้เห็นอะไรใหม่จากน้องพวกนี้
ตบเท้าเข้ามารายงานตัวกันอย่างพร้อมเพลียงเลยนะครับ
สำหรับทีมชาติไทยชุดล่าสุดที่ฟอร์มทีมผสมผสานกัน
ระหว่างแข้งตัวเก๋ากับดาวรุ่งหน้าใหม่ที่ฟอร์มไม่ธรรมดา

และคนไหนเคยได้เล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วบ้าง

ผมเจษฎาชูเดช อายุ ยี่สิบเก้า ปี
เล่นทีมชาติมาตั้งแต่ปี สองพันแปด จนถึงปัจจุบันครับ
ครับผมมิกนะครับเกียรติยศแชล่มเขตครับผม

ครั้งล่าสุดใช่ไหมครับฟุตซอลโลกปี สองพันสิบสอง ที่ประเทศไทยครับ
ผมอำพลศิลแก้วครับอายุยี่สิบแปดปีครับผม
ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองครับ

ชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปีครับ

สองพันสิบสาม ครับ คณิตสอนผู้

ปี สองพันสิบสอง ครับ แล้วก็เรื่อยมาเลยครับ

ปีครับติดทีมชาติครั้งแรกครับ

ที่เป็นตัวแทนทีมชาติก็

ที่ประเทศไต้หวันครับ

นายกฐวุฒิหางคำพา

น่าจะเป็นสองพันสิบหกครับ

ครั้งนี้ครั้งแรกครับ ชื่อนายลง

ไปแข่งเลยครับ

ทีมชาติ

จริงๆครับ เอาเป็นว่าน้อง

อยากให้น้องๆทุกคน

ค่อยสอนเราอะไรเราก็พัฒนาขึ้นมาครับ

มัน

รู้เรื่อยๆครับ

จุดเริ่มต้นของควา

เจอโจทย์ที่ยากก็ตาม

นอกจากนักเตะรุ่นใหม่จะเข้ามาเป็นตัวขับเคลื่อนทีมชาติไทยชุดนี้แล้ว
รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ได้มีชื่อ

เข้ามาในครั้งนี้ครับอยากติดทีมชาติมา

จะติดอะครับจนมา มีชื่อเรียก

Kalau di

เราได้เล่น
นอกจากนักเตะรุ่นใหม่จะเข้ามาเป็นตัวขับเคลื่อนทีมชาติไทยชุดนี้แล้ว
เราก็ สู้

ก็ขอบคุณยายนะ

แลอย่างดี
จากนักเตะรุ่นใหม่จะเข้ามาเป็นตัวขับเคลื่อนทีมชาติไทยชุดนี้แล้ว
เรายังได้เห็นนักเตะที่ห่างหาย
จากการรับใช้ชาติไปนานถึงหกปี

เขตกลับมาทำหน้าที่ในฐานะทีมชาติไทยอีก
ครั้งด้วยล่ะครับ ก็รู้สึกดีทุกครั้ง

อกอะไรเงี้ยมันมันเป็นสิ่งที่ นักกีฬา
นอกจากนักเตะรุ่นใหม่จะเข้ามาเป็นตัวขับเคลื่อนทีมชาติไทยชุดนี้แล้ว
ได้กลับมาเล่นนะ บอกตรงเลยว่าฟุตซอลสมัยนี้มัน
พัฒนาขึ้นมาก็คือมีเด็กๆที่ขึ้น

กลับมาแล้วก็ก็อยากทำให้เต็มที่
เพราะไม่รู้ว่าจะมีโอกาสกลับมาอีกเมื่อไหร่ก็จะทำ
กาสนี้ให้เต็มที่ครับ นักกีฬาไทยทุกคน
คงต้องการที่จะมีธงชาติไทยติดหน้า
อก และไม่ใช่ว่าโอกาสเหล่านี้จะมาได้อย่าง
ง่ายดาย ดังนั้นเมื่อประดับธงที่หน้าอกแล้ว
กีฬาก็ต้องทำหน้าที่ได้อย่างเต็มกำลัง

เป้าหมายของผมก็ จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับ
ก็หวังถึงแชมป์ครับเพราะมันอาจจะเป็นรายการอุ่นเครื่องก็จริงครับ
แต่มันแข่งที่ประเทศไทยอะครับ มันก็ต้องคาดหวังถึงแชมป์ครับ
ทำเต็มที่แน่นอนครับมีโอกาสมาแล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ
อยากจะทำหน้าที่ให้มันเต็มที่ที่สุดด้วย แรงที่มีอยู่
อยากสร้างแบบว่าประวัติศาสตร์หน้าใหม่
ขอให้กับทีมชาติไทยในชุดนี้ครับ
ก็อยากให้แฟนบอลนะครับ
ช่วยมาเป็นกำลังใจให้ทีมชาติฟุตซอลชุดนี้ครับ
แล้วก็ส่งกำลังใจไปเชียร์พวกเราในรายการ
รับรองว่าทีมชาติชุดนี้มันแน่นอนครับ
ดูแล้วค่อนข้างเข้มข้นเลยนะครับสำหรับการฝึกซ้อมนะครับ
อย่างที่ผมบอกว่าการฝึกซ้อมครั้งแรกเนี่ยมัน
มันมีความใหม่ผสมกับความต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเอง

มันจะเกิดอะไรใหม่ใหม่แต่ว่าสิ่งพวกนี้ครับ
จะต้องถามรายละเอียดไปที่กุญสือของทีมชาติไทย
ละเอียดถึงขนาดที่ว่าการคัดเลือกตัวผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยมีเหตุผลอย่างไร
ในยุคที่ฟุตซอลมันเป็นฟุตซอลสมัยใหม่แล้ว